สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ปลายฤดูร้อนแบบนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
เกษตรกรต้องระวังพืชผลเสียหายส่วนประสุทธิ์ต้องระวังสัตว์ล้มป่วยค่ะ
ยิ่งใกล้ช่วงหน้าฝนแบบนี้ด้วยนะคะเราไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานนะคะมีฝนปนร้อนค่ะ
เกษตรกรต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนปนร้อนเช่นเดียวกันนะคะ
เกษตรกรต้องไม่กองเปลือกผลไม้ในสวนอาจก่อให้เกิดเชื้อราได้นะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะมีฝนปนร้อนอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
เกษตรกรต้องระวังศัตรูพืชจำนวนพวกหนอนนะคะ
ส่วนที่ต่างประเทศค่ะที่ประเทศไนเจอร์เกิดกลุ่มเมฆค่ะ
ซึ่งเป็นเมฆฝุ่นนะคะก่อตัวกลางเมืองสูงเหมือนกำแพงใหญ่ค่ะ
ปกคลุมทั่วเมืองทำให้ท้องฟ้ามองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งปรากฏการณ์เมฆฝุ่นแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ
ในประเทศแถบทวีปแอฟริกาค่ะ
เพราะว่าฝุ่นจากทะเลทรายซาฮาราพัดลงไปในมหาสมุทรนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยอากาศค่อนข้างแปรปรวนค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ